ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเห็นคลิปเห็นภาพข่าวต่างๆของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังกระแตอาสยามแล้วก็คงตกใจ
นะผมเห็นผมยังตกใจ โอ้โห นะวัน นี้เราตามความคืบหน้าให้ว่าอาการของ ใช่ค่ะบาดแผลเธอโอ้โห ค่ะ
คุณกระแตเป็นอย่างไรบ้างนะครับดูคลิปก่อนนะฮะคลิปที่คุณกระแตเขาก็ ลงไอจีส่วนตัวไว้ด้วย
อ่าเป็นจังหวะที่จะไปถ่ายงงถ่ายงานถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่ด้วยนะฮะ
วิริสุมารานะครับที่ภูเก็ตนะฮะ ปรากฏว่าช่วงที่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
อันนี้เราเบลอไว้นะฮะความจริงเลือดแบบเยอะเลยนะฮะ มันแบบ
นี่ฮะจังหวะภาพเนี้ยนะฮะคือ แม่คือมันเวอะหวะจนเห็นกระดูกสีขาวเลยอะ
นะฮะหน้าแข้งแบบแตกเลยอะครับกระแตก็ร้องไห้นะครับ
ด้วยความเจ็บปวดนะครับก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล
นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เบื้องต้นคุณหมอก็ทำความสะอาดแผลเอ็กซเรย์นะโชคดีกระดูกไม่หักนะครับ
ก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วฮะตรงนี้นะฮะนี่ครับ
ตอนนั้นคุณกะแตเองก็โพสต์ข้อความเอาไว้บอกนี่ตั้งใจว่าจะมาถ่าย เอ็ม วี ด้วยนะฮะ
จังหวะก็ช่วงปล่อยเพลงใหม่ด้วย ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เธอก็ซ้อมแบบโอ้โหเต็มที่มาก
โควิดก็เพิ่งคลายด้วยช่วงนี้ใช่ไหมวัคทรงวัคซีนมางานการกำลังเข้ามาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพล่าสุดนะครับวันนี้กระแตอาสยามเข้าห้องผ่าตัดนะฮะ
ต้องผ่าตัดช่วยนะครับได้พักฟื้นจนอาการดีขึ้นพอสมควรนะฮะ
ก็ได้โพสต์ข้อความอัปเดตบอกว่าสรุปแล้วคุณหมอเย็บแผลให้สิบเจ็ดเข็ม
เนื่องจากแผลลึกมาก ต้องทำการบล็อกหลังเพื่อทำการเย็บนะฮะ
เธอบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักขนาดนี้นะฮะ
ถึงแผลมันไกลหัวใจแต่บอกเลยว่ามันเจ็บปวดที่ใจสุด
เพราะต้องยกเลิกคิวงานทั้งหมดอาการตอนนี้คือมันระบมมาก
คุณหมอบอกห้ามใช้ขาหรือลงน้ำหนักสองอาทิตย์
เธอบอกเธอลองลองเดินดูแล้วโอ้โหมันสะเทือนมากมันเจ็บแบบ
คือตามที่หมอบอกเลยอะอันนี้เพลงใหม่นะ
เพิ่งปล่อยเมื่อสักครู่นี้ วิรุษมารานะฮะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะแต่ว่าโอ้โหเธอบอก
ช่วงไปถึงแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้า
ยังเดินมายังไม่ทันเท่าไหร่เลยฮะจังหวะลื่น
ขอบสระที่เป็นปูนอะกระแทกหน้าแข้งแบบอืม
เข้าไปเลยอะ โพสต์เอาไว้ว่าโอ้โหต่อไปนี้จะต้องระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น
อุตส่าห์ฝึกซ้อมเรื่องของการเต้นการร้องเป็นอย่างดี
แล้วมาพลาด โอ้โห นี่ผมว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะสระว่ายน้ำเนี่ยใช่ไหม
มันอาจจะลื่นคอด้วยอะไรด้วย นี่ฮะนี่เพลงใหม่นะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของกระแตนะครับ
ข้อมูลว่าหนึ่งเดือนที่คงจะต้องหยุดงานเนี่ย
จะสูญเสียรายได้ทั้งหมดไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทนะฮะ
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะที่ผู้จัดการส่วนตัวของกระแตได้บอกเอาไว้นะครับ
นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับงานแสดงละครนะ
มัชชาอันดาถ่ายทำอาทิตย์ละสี่วันตั้งแต่พฤหัสถึงอาทิตย์
ตอนนึงเนี่ยเธอรับงานเอาไว้ตอนละห้าหมื่นนะฮะ
หนึ่งเดือนก็โอ้โหแปดแสนค่ะนะแปดแสนนะครับ
งานโชว์ตัวห้างานงานละสองแสนทั้งหมดหนึ่งล้าน เจ้าภาพก็
ขอเจ้าภาพเลื่อนไปก่อนนะครับ โปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ลับงานพรีเซนเตอร์ค่าตัวอีกสามถึงห้าล้านอีกนะ

รู้สึกเสียใจที่ต้องทำให้งานในช่วงนี้ต้องเลื่อนออกไปแล้วก็
ละครเองก็ต้องเลื่อนออกหมดเลยเพราะว่าแต่เดินไม่ได้เลยนะคะ
คือตอนแรกอะค่ะฉีดยาชาแล้วก็กะว่าจะเย็บสดใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันเจ็บมากแผลมันค่อนข้างลึกแต่ก็แบบทนไม่ไหว
แต่บอกว่าไม่ไหวจริงก็เลยเปลี่ยนเป็นการบล็อกหลังแทนค่ะ
แล้วมันเวอะมากเขาก็ดึงเนื้อมาติดกัน
ห้ามคือห้ามเดินค่ะห้ามใช้ขาเลยสองอาทิตย์ก็เสียใจก็รู้สึกเสียใจที่สุดเลยค่ะ
แบบ ก็เจ็บใจที่แบบ เจ็บใจตัวเองที่แบบไม่ไม่ไม่ระมัดระวังประมาทเลินเล่อด้วย โอ้โห นี่นะคะ คือคุณกระแตอาสยามเนี่ยต้องบอกเลยว่า เคยไปดูคอนเสิร์ต ไปเป็นพิธีกรแล้วคุณกระแตไป เล่นคอนเสิร์ต เก่งมาก คือร้องสดแล้วเต้นเต็มที่แบบโอ้โหไม่ ครับอ่า ครับ